ทีนี้มาดูเรื่องของการจราจรกันหน่อยคุณภาคภูมิค่ะ
สายอีสานค่ะถนนมิตรภาพโอ้โหเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
ช่วงเทศกาลสงครานรถแน่นนะคะ
เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงเขาเปิดช่องทางพิเศษ
ระบายรถให้กับประชาชนนะคะที่จะออกจากกรุงเทพ
แต่ว่าก็ยังขับได้ช้าค่ะ
ความเร็วได้สักประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ติดตามจากคุณนันทพรธาวระนะคะเชิญค่ะ
การจราจรภาพรวมบนถนนสายอีสานนะคะตลอดทั้งวันนี้
พบว่ามีการติดขัดบ้างในบางช่วงค่ะ
โดยเฉพาะช่วงขึ้นเขาอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะคะ
พบว่าการจราจรค่อนข้างหนาแน่นสะสมค่ะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาการจราจรค่อนข้างหนาแน่นยาวกว่าสิบกิโลเมตรค่ะ
ค่ะและที่เห็นอยู่ขนาดนี้นะคะก็คือบนถนนสายมิตรภาพ
นะคะซึ่งเป็นช่วงขาเข้าลำตะคองจังหวัดนครราชศรีมา
จะเห็นว่ารถเริ่มคล่องตัวในบางจุดค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เองนะคะ
เมื่อช่วงเย็นได้มีรถสะสมหนาแน่นยาวกว่าสิบกิโลเมตร
ท้ายแถวสะสมอยู่ที่จุดตรวจสภ.ปากช่องแม้ว่าเจ้าหน้าที่ทางหลวงนั้นจะเพิ่มช่องทางพิเศษ
เพื่อเร่งระบายปริมาณรถนะคะแต่ว่าการเคลื่อนตัวก็เป็นไปอย่างช้าช้าค่ะ
ไม่สามารถใช้ความเร็วได้เกินสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งในจุดหนองสาหร่ายนี้เองนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้เปิดช่องทางพิเศษกมที่หกสิบสี่
บริเวณหน้าสถานีขนส่งปากช่องยาวไปจนถึงกมที่เจ็ดสิบสี่
โดยจะเปิดช่องทางพิเศษนี้ไปจนกว่าการจราจรเส้นทางหลักจะเบาบางลงค่ะ
ขณะที่ตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะคะได้มีการเปิดช่องทางพิเศษ
ตั้งแต่หลักกิโลเมตรที่สิบเจ็ดถึงหลักกิโลเมตรที่ห้าสิบเอ็ด
ซึ่งเป็นขาเข้ากรุงเทพมหานครเพื่อคลี่คลายการจราจรสะสม
คือพื้นที่อำเภอมวกเหล็กและกลางดง
เนื่องจากว่ามีรถบัตรจอดเสียกลางทาง
ตรงนี้เองนะคะรถจะเคลื่อนตัวได้ช้าอาจทำให้เสียเวลาเล็กน้อยค่ะ
ทั้งนี้แต่ละพื้นที่จะมีจุดตรวจของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คอยบริการให้กับประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทั้งการพักรถและบริการน้ำดื่ม
จากการสอบถามรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูทรปากช่องนะคะ
ก็ได้บอกว่าการเดินทางช่วงตลอดสองวันที่ผ่านมา
พบว่ามีปริมาณรถสะสมในช่วงเย็นถึงช่วงค่ำ
แม้ว่าประชาชนส่วนใหญ่จะเลือกสำรวจเส้นทาง
แอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ
แต่แอปพลิเคชันนั้นได้แนะนำเส้นทางเข้าตัวจังหวัด
ซึ่งมีแยกไฟแดงจำนวนมากนะคะ
และเป็นเขตชุมชนงดใช้ความเร็ว
อาจจะทำให้เสียเวลาการเดินทางมากขึ้นกว่าเดิม
ดังนั้นแนะนำว่าควรใช้เส้นทางหลักดีที่สุดค่ะ

ถือว่าเป็น วันที่สองนะครับ

คาดว่านะครับตอนนี้รถนะครับก็ชะลอตัวนะครับช่วงต่างระดับเขาใหญ่นะครับขาเข้า
นครราชสีมานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าวิ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นะครับ
สาเหตุนะครับเพราะว่ามีการก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์นะครับ
เขตหนองสลายนะฮะตรงอ่างลำตะคองบ้านเรานะฮะอ่างเก็บน้ำนะครับ
เพราะว่านะฮะประชาชนที่จะเดินทางกลับบ้านนะฮะจะใช้ความเร็วจะใช้ความเร็วของรถต่ำมากนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เกิดการลักษณะการตัดหน้าหรือเฉียวชนกันชนท้ายนะฮะ

เจ้าที่ตำรวจเราก็จะไปถึงที่เกิดไวที่สุดนะครับ

นะครับนะฮะในการ แยกรถนะฮะฉีดสเปรย์แยกรถนะครับ
สำหรับเส้นทางที่จะสามารถหลีกเลี่ยงการก่อสร้างทางด่วนพิเศษ
ว่ามอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชศรีมาได้ก็คือ
เมื่อมาถึงปากช่องให้เลี้ยวซ้ายไปตามถนนหมายเลขสองสี่สองสองผ่านตัวอำเภอปากช่อง
จากนั้นจะกลับรถมาบรรจบกับเส้นทางหมายเลขสองคือถนนมิตรภาพช่วงใกล้จะถึงเขื่อนลำตะคองค่ะ
สำหรับสภาพการจราจรบนถนนสายอีสานนี้นะคะคาดว่าจะหนาแน่นตั้งแต่ช่วงหัวค่ำไปจนถึงช่วงเช้ามืดก็จะเริ่มคลี่คลายค่ะ
ซึ่งแต่ละจุดนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะในพื้นที่คอยตั้งเต็นต์อำนวยความสะดวกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
สำหรับประชาชนที่ใช้เส้นทางนี้นะคะควรงดดื่มแอลกอฮอล์เพื่อลดอุบัติเหตุ
และสามารถเดินทางกลับบ้านไปร่วมเทศกาลสงกรานกับครอบครัวได้อย่างมีความสุขค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศการเดินทางที่เกิดขึ้นนะคะ
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ